ทางกรุงเทพมนครโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครนะฮะ
ก็มีการ มีคำสั่งออกมา
สักสองคำสั่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการปิดสถานที่ต่าง
แล้วก็การแนะนำให้ประชาชนต้องทำตัวอย่างไรนะฮะ
และเมื่อวานี้มีประกาศกรุงเทพมนาคม
สั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวอีกนะครับ
ซึ่งลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
ถือว่าเป็นฉบับที่สามแล้วเรื่องของประกาศตรงนี้
ฟังประกาศกันก่อนผมอ่านตามประกาศเลยหนึ่งนะฮะ
เพื่อให้ความหมายของสถานที่ที่จะต้องปิดเป็นการชั่วคราว
ตามประกาศดังกล่าวมีความเข้าใจตรงกัน
และเจ้าของสถานที่ซึ่งพร้อมให้ความร่วมมือและร่วมรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระงับวิกฤตนี้
จึงมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวนะฮะ
ร้านอาหารโดยรวมถึงร้านอาหารที่อยู่ในคูหา
เข็นและแผงลอยจำหน่ายอาหาร
ให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
และร้านอาหารในโรงแรมที่ให้บริการเฉพาะผู้ที่พักอาศัยในโรงแรม
จำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นในวงเล็บไว้
เว้นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในบริเวณสนามบิน

แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาหรือสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ร้านอาหารวงเล็บให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
วงเล็บปิดไม่รวมถึงพื้นที่ตั้งของธนาคาร
ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะใช้วันนี้

เอางี้ง่ายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง
โพสต์ซ้ำเข้าไปอีกครั้งสาระสำคัญแบ่งเป็นสี่ข้อหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าต้องดำเนินการตามคำสั่งที่ออกไป

ข้อสองธนาคารในและนอกห้างเปิดได้
ข้อสามร้านอาหารรวมถึงร้านอาหารในคูหารถเข็นแผงลอยจำหน่ายอาหารเนี่ย

เติมออกมาข้อสามเพิ่มเติมมาใหม่
ข้อสี่ร้านอาหารในสนามบินเปิดให้นั่งทานได้
แต่ต้องมีมาตรการเว้นระยะ

บอกให้เฉพาะลูกค้าโรงแรมกินได้เท่านั้น
แต่ทีนี้ให้ลูกค้าอื่นไปซื้อกลับบ้านได้

อันนี้เข้าใจง่ายกว่าดีที่ผู้ว่าโพสต์ซ้ำเข้ามานะ
จะได้เข้าใจง่ายนะฮะ
ส่วนการที่ทีมข่าวของเราไปสอบถาม
จากร้านอาหารหลายร้านที่ยังมีลูกค้านั่งกินอาหารอยู่ที่ร้าน
โดยแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งย่านมักกษันเขตพญาไทยก็เปิดเผยบอกว่า
ขายอาหารตามสั่งมา๒๐กว่าปี
พอช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าระบาดยอดขายมันตกลงเกินครึ่ง
วันนี้คือเมื่อวานนี้นะลูกค้ายังนั่งกินแต่ก็แทบจะไม่มีแล้ว
ส่วนใหญ่ก็สั่งใส่กล่องกลับบ้าน

ก็ใส่กล่องกลับบ้านเขาใส่กล่องกลับบ้านกัน
เนี่ยเฉพาะวันนี้นะใส่กล่องกลับบ้านกันเยอะ
ส่วนมากจะไม่มีนั่งกินเลยแทบไม่มีเลย
จะขายไปเรื่อยเนี่ยลูกคนเราต้องกินต้องใช้ใช่ไหม

พูดตรงก็ส่งรายวันอีกอะไรอีก
ก็จะขายไปเรื่อยได้มั่งเสียมั่งถ้าไม่ขายเราก็ไม่มีกิน
ใช่ไหมล่ะมันได้น้อยก็ต้องขาย
อย่างนั้นมันไม่มีกินเลยอะ

ไปดูห้างสรรพสินค้าเขาสนองมาตรการของกรุงเทพมหานครอย่างไร
เมื่อวานเป็นวันแรกที่มีการประกาศปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว

ทีมข่าวไปสำรวจก็พบว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ

รวมถึงเปิดแค่เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายอาหาร
แต่ร้านขายอาหารก็มีพนักงานยืนหน้าร้าน
แล้วก็ให้ลูกค้ามาสั่งกลับบ้าน
โอ้โหไปต่อคิวกันอยู่หน้าร้านอาหารเต็มไปหมดเลย
นะฮะเพื่อว่าไปต่อคิวแทนลูกค้านะครับ
มาตรการที่ออกมานะคะย้ำว่าที่อ่านไปเนี่ย
เพาะกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นคนที่ยังอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ปฏิบัติตามด้วยนะคะส่วนเรื่องของธนาคาร
ว่าจะมีการประกาศว่าเปิดทั้งในห้างและนอกห้าง
แต่บางธนาคารเขาสั่งปิดในห้าง ตรวจสอบกันเป็นข้อไป นะคะ